นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่พี่อ้อยใจแดนอีสาน
อยากจะให้พี่อ้อยใจร้องเพลงนี้
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ

เคยโดนคนโกงเงินก็คือโกงค่าตัว
ตอนนั้นคนที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวโกงฆ่าตัวไป
ตอนนั้นดังมากฮิตมากไม่มีใครไม่รู้จักเลย
เธอยังเคยแบบวิทย์จะตาบอดนะคะ
แล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงน้องหมาอีกกว่าร้อยชีวิต
ฟังเรื่องราวดราม่าของลูกทุ่งสาวแกร่งคนนี้กันค่ะ
ละพันบ่ได้หลายกว่านั้นดอกเพราะว่าเขายอมรับว่าอู้วันละพันนี่เยอะนะอะไรอยู่ที่ว่าเขาเขารับมาเพียงสามแสนสี่แสน
เขามีผู้จัดการสี่คนก็แล้วเขาแบ่งกัน มือนี้โดนโกงอยู่บ่ค่ะซุมือเนี่ยค่ะ โอ้บ่มีอิหยังให้โกงหรอกค่ะเพราะว่าทุกมือนี่เป็น
เลี้ยงหมาจรจัดประมาณสองสามร้อยตัว หินมันเข้าตา หินเข้าตาตัวนี้
แบบว่าล่อหมอโดนหลายตาติดปอด

เลือดมันออกมันเจ็บหลายแหกตานอนแหกนี่
อันนี้สบายแล้วเห็นแล้วมองเห็นแล้ว

ยำแหนมสดอยู่ใครแวะเวียนไปก็อุดหนุนแกได้นะจ๊ะ